ในช่วงเช้าสดใสตีห้าถึงหกโมงนะครับ

เพื่อให้คุณผู้ชมได้ตรวจสอบเรื่องราวของสภาพอากาศ

อยากให้คุณผู้ชมนั้นตรวจสอบให้เป็นชีวิตประจำวัน
ตรวจสอบทุกวันเพราะวันนี้บ้านเรามีสภาพอากาศ

ปัจจัยที่ทำให้สภาพอากาศแปรปรวนนั้นนะครับ
เกิดจากปัจจัยสำคัญปัจจัยหนึ่ง
นั่นก็คือบริเวณความกดอากาศสูง
กำลังค่อนข้างแรงระลอกใหม่จากประเทศจีน

ภาษาชาวบ้านชาวบ้านเลยคือมวลอากาศเย็นนั่นเองนะครับ

ปกคลุมในประเทศลาวแล้วก็ประเทศเวียดนามนะครับ
และวันนี้นะครับกลุ่มสีฟ้าน้ำเงินน้ำเงินแบบนี้
กำลังปกคลุมบ้านเราเข้ามาทางภาคอีสานก่อน
เป็นจุดเริ่มต้นจากนั้นจะแผลลงมาปกคลุมทางภาคเหนือ
ภาคตะวันออกแล้วก็ภาคกลางด้วยนะครับ
ทำให้วันนี้ภาคอีสานนั้น
จะมีอุณหภูมิที่ลดลงไป สี่ถึงแปด องศาเซลเซียส
แล้วก็มีลมค่อนข้างแรงด้วยนะครับ

ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือเอ่ยภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกนะครับ
ก็จะได้รับอิทธิพลจากมวลอากาศเย็น

หลังจากที่ภาคอีสานอุณหภูมิลดไปแล้ว

ก็จะอุณหภูมิลดลงไป สามถึงหก องศาเซลเซียสด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ภาคเหล่านี้นะครับก็ต้องระมัดระวังกัน
เพราะว่าตอนเช้าอาจจะมีอากาศที่หนาวอากาศที่เย็น
แต่ว่ากลางวันถ้าถามว่าอุณหภูมิร้อนขนาดไหน
ก็อาจจะพุ่งขึ้นไป สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสได้

จะมีฝนเกิดขึ้นในภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกด้วย
เพราะว่าภาคเหล่านี้ก่อนหน้านี้มีอากาศที่ค่อนข้างจะร้อน

ก็ทำให้ มีฝนเกิดขึ้นในระยะแรกก่อนที่อุณหภูมิจะลดลงนะครับ
ถ้ามาดูอุณหภูมิตามสีเลยคุณผู้ชมนะครับ
จากสีที่เราจะให้คุณผู้ชมได้เห็นในหน้าจอ
จะสามารถที่จะแบ่งแยกเรื่องของสภาพอากาศได้เห็นได้ชัดนะครับ

ทางภาคอีสานจะมีสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินนั่นหมายถึงอากาศค่อนข้างจะหนาวนะครับ
ก็เรียกว่าอุณหภูมินั้นประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า องศาเซลเซียสเกิดขึ้นแล้วในบางพื้นที่นะครับ
ส่วนพื้นที่ทั่วไปของภาคอีสานนะครับ
ว่าจะเป็นตอนกลางหรือตอนล่างนั้นจะเป็นสีเขียวนะครับ
ก็อุณหภูมินั้นจะไม่เกิน ยี่สิบสองจุดเก้า องศาเซลเซียส
ถือว่ามีอากาศค่อนข้างจะเย็นนะครับหลายจังหวัดเหลือเกินนะครับ
ส่วนบางพื้นที่นะครับมีสีเหลืองนั่นก็คือทางภาคกลางนะครับ
เหลืองแบบนี้ก็คืออุณหภูมิที่ค่อนข้างจะอุ่น
แล้วก็ชื้นแล้วก็จะอาจจะมีฝนตกได้ด้วยนะครับ
ส่วนอุณหภูมิตามสีในภาคต่างนั้นนะฮะ
จะเห็นความเปลี่ยนแปลงได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ
นี่เลยครับกลายเป็นสีแบบนี้นะครับ
ก็จะมีสีเหลืองเกิดขึ้นมากขึ้นนะครับ
มีสีเขียวแล้วก็มีสีแดงรวมถึงสีส้มเพิ่มมากขึ้น
นั่นหมายถึงว่าอากาศอาจจะอุ่นขึ้น

แล้วก็จะทำให้มีฝนตกต่อเนื่องด้วยนะครับ
ร้อยละสิบของพื้นที่อาจจะมีฝนเกิดขึ้นได้นะครับ
แต่ก็ต้องย้ำเตือนกันตอนนี้อากาศแปรปรวนกันเหลือเกินนะครับ

พัดปกคลุมก็มีกำลังค่อนข้างแรงขึ้นนะครับ
ทำให้ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับตั้งแต่ที่นครศรีธรรมราชลงไป
คือนครศรีธรรมราชพัทธลุงสงขลาสตูนตรัง
รวมถึงยะลาปัตตานีและนราธิวาสอาจจะมีฝนตกเกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็คลื่นลมในทะเลฝั่งอ่าวไทยเนี่ยนะครับ
ค่อนข้างจะแรงคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร

แล้วก็ควรจะงดเดินเรือสำหรับเรือเล็กไว้ก่อนในช่วงระยะนี้นะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมตรวจสอบแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่า
สำหรับอุณหภูมิในแต่ละภาคและสภาพอากาศในแต่ละภาคกันนะครับ

ช่วงนี้นะครับได้รับอิทธิพลของบริเวณความกดอากาศสูงเช่นเดียวกันนะครับ
ก็จะทำให้อุณหภูมิลดลงไป สามถึงหก องศาเซลเซียสนะครับ
ที่สำคัญในช่วงต้นของการได้รับอิทธิพลจากอากาศเย็นนั้น
ก็จะมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นร้อยละสิบของพื้นที่
แต่ถ้ากลางวันนะครับก็จะมีอุณหภูมิที่สูงถึง สามสิบหก องศาเซลเซียส
คุณผู้ชมได้เห็นภาพของกราฟิกแล้วนะครับ
แม่ห้องศรอาจจะมีฝนด้วยแล้วก็ตอนกลางวันอาจจะร้อนด้วยนะครับ
เชียงใหม่ก็มีฝนเชียงรายมีฝนแล้วก็มีเมฆครึ้มเช่นเดียวกันนะครับ
ก็ตั้งแต่ภาคเหนือตอนบนจนถึงภาคกลางตอนบนก็จะมีฝนตกเกิดขึ้นนะครับ
เพราะว่าภาคกลางตอนนี้ก็ถือว่ามีเมฆบางส่วนกับมีหมอกบางในตอนเช้าและมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งร้อยละสิบของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบเก้า องศาเซล
แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสเลยนะครับ ส่วนภาคตะวันออกนะครับมีเมฆบางส่วนนะครับแล้วก็บางพื้นที่เนี่ยถือว่ามีเมฆมากเลยนะครับแล้วก็มีหมอกบางในตอนเช้ากับมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งร้อยละสิบของพื้นที่
อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส
ขึ้นลมในทะเลภาคตะวันออกนะฮะสูงประมาณหนึ่งเมตร
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองก็จะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรครับ
มาตรวจสอบทางภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับได้รับอิทธิพลของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนืออยู่นะครับ
ทำให้มีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าขนองบางแห่งร้อยละสิบของพื้นที่นะครับ
อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสาม สูงสุด สามสิบสาม องศาเซลเซียส
ตั้งแต่จังหวัดสุราธานีขึ้นมานะครับก็ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ส่วนตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไปทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรนะครับ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันบ้างนะครับก็มีเมฆบางส่วน
อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียส
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งนั้นคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ
ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลถามว่าถ้าวันนี้คุณผู้ชมออกจากบ้านนะฮะ
อาจจะเห็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนกันหน่อยไม่ต้องแปลกใจนะครับ
เพราะว่าอิทธิพลของมวลอากาศเย็นที่แผลลงมาปกคลุมในช่วงต้นๆแบบนี้
อากาศเย็นเจออากาศร้อนในบ้านเราก็จะมีฝนตกแน่นอน

แล้วก็มีฝนฟ้าขนองบางแห่งร้อยละสิบของพื้นที่
ในช่วงเช้าถึงสายอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส
สูงสุดประมาณ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส และมีการคาดการณ์นะครับ
ว่าในช่วงประมาณเจ็ดโมงเช้าแบบนี้ถึงประมาณสิบโมงเช้า
บางพื้นที่ของกรุงเทพมหานครประมาณร้อยละสิบของพื้นที่
อาจจะมีฝนเกิดขึ้นได้นะครับ
ก็อากาศบ้านเราจะแปรปรวนไปจนถึงปลายสัปดาห์

และหลังจากนั้นอุณหภูมิก็จะไต่ระดับสูงขึ้น
เพราะว่ามวลอากาศเย็นนั้นแผ่กลับคืนไปแล้วนะครับ
คุณผู้ชมที่ตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศ
อาจจะไม่ทันในช่วงเช้านี้สามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม
และทั้งหมดนี้ก็คือสภาพอากาศในวันนี้
ที่คุณได้รับการตรวจสอบไปแล้วในรู้ก่อนร้อนหนาวครับ

ช่วงนี้ภาพการร้อนอีกเดือนแต่มีเรื่องระเข้ากัน
เพื่อนที่ไพรีล่อร์ขันสนิทรและการเปลี่ยนชื่อ
ถ้าลอกลับมารุนทราบสงครามกลาย
โปรดติดตามตอนต่อไป